วัยรุ่นราชบุรีหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะเป็นคู่อริกันฝั่งอริเนี่ยนะ
เอาปืนตบหัวไปทีนี้ฝั่งนั้นเขาก็แค้นสิ
กลับไปที่บ้านไปเอาอะไรล่ะเอาไม้เบสบอลมาเอามีดมา
แล้วพอมาถึงน่ะฝั่งอาริที่เอาปืนตบหัวเขามีปืนอยู่ไง
เปรี้ยงเข้าไหล่ขวาเจ็บเลยค่ะแล้วล่าสุดนี้ตำรวจไปจับตัว
คนที่ยิงได้แล้วนะครับเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตอนดึกหน่อยตำรวจที่สพโพธารามก็ไปตรวจสอบ
วัยรุ่นเนี่ยเขาเอาปืนยิงกันได้ได้รับบาดเจ็บ จุดตรงเนี้ยมันคือที่ตลาดนัดเชิงสะพานข้ามแม่น้ำวัดใหม่ชำนาญ
พอไปถึงโอ้ยมอเตอร์ไซคันนี้ล้มคว่ำอยู่ค่ะคุณผู้ชมคนเจ็บเนี่ย
คือในพงศ์ชื่อว่านายชาติชายทองมากอายุ ยี่สิบห้า ปี
ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เจอตัวในพงษ์แล้วนะเพราะว่าเพื่อนเอาส่งโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีไปแล้ว
แต่ในพงศ์เนี่ยอาการเจ็บอย่างที่คุณผู้ชมเห็นโดนยิงไหล่ขวาค่ะ
อีกคนนึงที่เจ็บเหมือนกันหัวแตกคือในฮาร์ดในฮาร์ดหัวแตกเพราะอะไร
โดนเอาปืนตบหัวถามว่าทั้งหมดเนี่ยใครทำคนทำคือบอยค่ะ
แล้วบอยอยู่ไหนอะไปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหนีไปแล้ว
ทีนี้ตำรวจไปไล่ดูเลยนะดูกล้องวงจรปิดเจอกระบะขาว
เจอรถยนต์ดำกลุ่มของนายชาติชายคนที่โดนยิงไหล่นะนะ
วงจรปิด เออขับมาจอดอยู่ตรงข้ามบ้านของบอยบอย นี่ฮะ
บอยผู้ก่อเหตุเนี่ยพอเห็นภาพแบบนี้ นี่เขามากันสองคันนะคุณนะ
ไปยกพวกมาเลยอะทั้งกระบะคันหนึ่งทั้งรถเก๋งคันหนึ่ง ใช่
แล้วทั้งสองคันมากันสามคนจะมาหาเรื่องในบอยแหละ
แล้วมีอะไรบ้างที่ลงมาจากรถโอ้มาหมดเลย
มีดเป็นมีดดาบนะมีไม้เบสบอลมาด้วย ที่เห็นนะเห็นไหมทำอะไรไล่ตีไล่ฟันกันบอยก็เอาปืนเนี่ย ในมือในมือ
ไม่เจอบอยเจอแต่มอสถามว่ามอสเกี่ยวไหมมอสอยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ
อสก็เล่าให้ฟังว่าผมกับบอยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ช่วยแฟนเก็บร้านแล้วกลุ่มของฮาร์ดอะเขาขี่มอเตอร์ไซค์อะ
หาเรื่องผมก่อนบอยก็เอาปืนยิงเปรี้ยงไป
เอาปืนเอาปืนตบศีรษะก่อนทีนี้ฝั่งฮาร์ดไปเอาพวกไม้
เอาอะไรมาแบบนี้ แล้วก็ไปยกสมัครไปเอาสมัครพรรคพวกมาด้วย
ใช่ค่ะแล้วพอยกพวกมารอบนี้บอยก็ต้องยิงปืนไปเพื่อป้องกันตัว
เอาฟังในมอสคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
วิ่งหนีก่อนแล้วก็โทรแต่ยังไม่ได้ทำอะไรวิ่งหนีก่อน
แล้วก็นัดพี่มา มาถึงก็ใช่เลย ไม่ฟังเลยฟันเลย
เอามีดลงมาไม้บอลลงเลย แล้วเราได้รับบาดเจ็บไหม ไม่ได้
ผมวิ่งก่อน อ่าแล้วบอยอะแล้วก็ยิง ยิงแล้วก็วิ่งเลย
นะฮะนี่สอบปากคำทุกฝ่ายแล้วก็ต้องตามตัวนายบอย
มือยิงคุณ ตามสิเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยตำรวจรู้ไงว่าบอยอะ
หลบไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งตำรวจก็เลยไปเลย
แล้วไปเกลี้ยกล่อมให้บอยเนี่ยยอมมอบตัวคุณว่าบอยจะยอมไหม
ยอมไหมฮะ ยอมค่ะเจ้าหน้าที่ก็เอาตัวบอยมา
อยบอกว่าไงรู้ไหมผมรู้จักกับฮาร์ดผมก็มีปัญหากัน
ตอนนั้นน่ะฮาร์ดมันขี่มอเตอร์ไซค์มามาหาเรื่องผม
ตอนที่ผมกำลังช่วยแฟนผมเก็บร้านอยู่
ผมมีปืนผมก็เอาปืนตบหัวฮาร์ดเลยจนฮาร์ดหัวมันแตก
ฮาร์ดก็ไปพาพวกมาอุ้ยมากันหลายคนคุณตำรวจ

ก็พวกฮาร์ดมันวิ่งตรงมามันจะทำร้ายผม

อ๋อเหรอฮะเออเนี่ยเขาก็เอาเนี่ยหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
บอกคุณตำรวจดูสิพวกนั้นมากันเยอะเลยมาสามสี่คนเลยเออ
แต่พอบอยเอาปืนยิงเข้าไปเนี่ยตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับบอยแหละ
เรื่องมีอาวุธปืนเพราะว่าเขาตรวจทะเบียนไง

แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะไม่มีเหตุอันควร
เรื่องของยิงปืนโดยใช้เหตุแล้วก็โดนเรื่องพยายามฆ่าด้วยนะคุณ
แม้ว่าทางนู้นเขาจะมากันหลายคนก็ตามนะแต่คุณก็ผิดแหละฮะเรื่องของยิงปืนจนเขาเจ็บนะ ใช่ค่ะ